แข้งทองนะแข้งทองเลยใช่นะคะที่เกิดเรื่องราวตอนนั้น

แล้วลาดหัวเขาแบบนั้นแล้วก็น้องโอ้โหเอ็กเซอร์ไซด์ไปแล้วค่ะแข้ง

เป็นข่าวใหญ่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดค่ะ
น้องแพร่พลอยเนี่ยค่ะมารายการแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ
รายการแชร์ข่าวสาวซองต้องสตองนะคะ
นี่แหละค่ะเมื่อวานมาสอนศิลปะการป้องกันตัวให้กับผู้หญิงค่ะ
เวลาโดนรังแก่ขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงค่ะ
ซึ่งเหล่าพิธีกรนะคะนี่พี่บุ๊กโกฮาเน่
ได้อยู่นะหน่วยการแต่เขาเข้ายิมบ่อยค่ายมวยบ่อยนะคะ
ก็ต้องเข้าคลาสเรียนเตะต่อยกับเขาด้วยค่ะ
แต่ละคนเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาตั้งใจเรียนจริงค่ะ
โดยเฉพาะอยากให้ดูคนนี้นะคะแม่แอฟทักษะออน
คุณผู้ชมคะปกติเราก็จะเห็นภาพแม่แอฟแบบหวานอ่อนช้อยอ่อนโยนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอแม่แอฟเนี่ยค่ะลงนวมเท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชม

คือเอาจริงเราไม่เคยเห็นมุมเตะต่อยของแม่เท่าไหร่นะคะ
งานนี้ก็เลยยกแข้งยกขาฟาดเอาฟาดเอารัวแบบกำหมัดแน่นเลยค่ะ
ซึ่งพอแพทย์เห็นแบบนี้นะคะโอ้โหบอกพี่แฮป เวลามีเรื่องอะไม่ต้องตามแพทย์แล้วนะคะ
จัดการเลยค่ะเออนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปลีลาของแม่แอฟกันหน่อยค่ะโอ้โห
เฮ้ย ได้อยู่ พี่แอนต่อไปมีเรื่องราวอะไรไม่ต้องตามน้องแล้ว เออ เฮ้ยเป็นอะ เป็นอยู่แล้วป่ะ
จะได้หน้าเท้านะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง แพรพลอยขวา โอ้โหรู้แล้วเวลา
ท่อนซุงนี่ฉายาเขาคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้คุณขวัญดูคลิปไป

เดินอย่างเรียบร้อยอะเธอ ใช่เห็นเขายกขา เดินเหมือนลอยมา
แบบว่าก็ไม่เคยเห็นเขายกขาเลยไหมนิดเดียวก็ไม่เคย ดิฉันเคยเห็นพี่แอฟเคลื่อนไหว

คือการวิ่งลงจากรถเพราะว่าสายแล้วครั้งเดียวเท่านั้น เออนะคะคุณผู้ชมแต่รู้แล้วมีเรื่องไปกับใครไปพี่บุโกะดีกว่าปลอดภัยเตะสูงดี ชอบตามคุณแอปก็ได้นะเดี๋ยวนี้
ดิฉันว่าไม่ธรรมดานะแม่แอฟก็แข้งหนักอยู่เหมือนกันนะแต่ปกติเนี่ยต้องสะกิดพี่แพทย์ณปภา
เขาก็ลีลาก็ใช้ได้มากเลยนะคะแต่ละคน

เฮ้ยจริงเราต่อยมวยมาก่อนนะคะ

โอเคแหม่ตกใจใจหายวาบเลย